เอาละครับคุณผู้ชมฮะการสำรวจโพรงสำรวจปล่อง
เพื่อหาทางลงไปในถ้ำหลวงให้ได้นะครับ
ก็เราจะสอบถามกับผู้ที่มีหน้าที่ตรงนี้อีกหนึ่งท่านนะฮะ
ก็คือคุณบินบรรลือฤทธิ์หัวหน้าอาสาสมัครมูลที่ร่วมกระตันยูครับ
สวัสดีครับพี่บินครับ สวัสดีค่ะ ครับ สวัสดีครับผม ครับ
พี่บินครับเป็นยังไงบ้างครับภารกิจในการเดินป่าหาปล่องเนี่ยนะฮะ
อืมผมว่าเราทำงานเหมือนกับว่ามัน
มันไม่ค่อยมีเขาเรียกว่า
เอ่อ ยังไงครับ คือเราไปไปกับโอเค
อย่างมีคนพื้นที่เนี่ยพาเราเข้าไปใช่ไหมครับครับผม
เขาก็คงคิดว่าน่าจะเป็นตรงนั้นน่าจะเป็นตรงนี้นะครับ
เราเราเราไปโอเคเราเราไม่ไม่ไม่ไม่นั่นอยู่แล้ว
เราก็พยายามที่จะหาให้เจอให้ได้ฮะยังไงจะเหนื่อยขนาด
เราก็คิดว่าน่าจะทำได้
แต่เมื่อไปตรงนั้นแล้วตรงนี้แล้วเนี่ย

ไม่มีคือเป้าหมายเขาบอกโอเคมันก็เป็นโพรงจริงนะฮะ
เราก็ต้องเสี่ยงในการที่ต้องโรยตัวลงไปในปล่องในในถ้ำนะฮะ
ที่จะเข้าไปได้แต่มันก็เข้าไปประมาณได้
บางบางถ้ำบางถ้ำก็ได้ประมาณสักสี่สิบเมตร
เมตรก็ตันบางถ้ำก็ถึงสักเก้าสิบเมตรอย่างนี้
แต่มันก็ยังมีความหวังว่ามัน มันแยกไปตรงนู้นตรงนู้นแยก ลงไปอีกสักหน่อยนึง
เราก็พยายามที่ให้ลูกน้องเนี่ยคานเข้าไป
คือหาช่องทางที่จะลงไปที่ที่ถ้ำนมนางสาวอะไรเนี่ยให้ได้
แต่ปรากฏว่าไปถึงตรงนั้นจริงแล้ว
มันก็ไม่ได้เราพยายามใช้ไฟเคมีด้วยครับ
ไฟที่มันเป็นแท่งแล้วลองหักเนี่ยแล้วก็โยนลงไป

สามารถที่จะลงไปถึงได้กี่เมตรไฟตรงนี้
มันก็ตกมันก็ถือว่าตรงนั้นตัน

สิบปล่องตรงนี้ก็ไม่ไม่สามารถที่จะทะลุลงมาได้
มีอย่างเดียวผมว่าถ้าเกิดสัญญาณข้างล่างที่น้องอยู่กัน
ให้พี่หน่วยซิลเนี่ยยิงสัญญาณขึ้นมาข้างบน
แล้วเราจับ หาสัญญาณตรงนั้นว่าอยู่ตรงนั้นเนี่ย
มันจะง่ายมากมันจะง่ายมากเลย

เพราะตอนนี้มีการพูดถึงเรื่องของการยิงสัญญาณนี่แหละใช่ไหมพี่บิน
ทำไม่ได้ครับใช่ครับแม้แต่เครื่องบินเองนะฮะ
ที่บินบินวนไปมาเพื่อจะหา สแกนหาสัญญาณที่ที่พายคนอยู่ในถ้ำเนี่ย

รวมถึงเรื่องของการที่จะบอกว่าจับสัญญาณจากแรงสั่นสะเทือนอันนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ได้ครับเพราะว่าแม้จะมีข่าวออกมาว่าน้อง
หรือว่าพี่หน่วยซิลได้ยินเสียงไก่เสียงหมาเห่าอะไรก็ตามอยู่ตรงข้างบนเนี่ย

ว่าคนบอกนั้นไปซอยเก้าคนบอกนั้นต้องอยู่ตรงต้นไม้ต้น
คือเราเดินพยายามหาทุกอย่างที่เขามีให้ข้อมูลมา
พี่บินแสดงว่านะตอนนี้วิธีการที่พี่บินรวมถึงตำรวจตชดใช้อยู่
คือเป็นการเดินเท้าแล้วก็ฟังคำบอกเล่าจากพรานป่าแล้วก็ชาวบ้าน
แล้วก็โรยตัวอย่าง เดียว หลังจากนั้น เอ่อหลังจากนั้น ใช้ไฟเคมีแค่นี้ใช่ไหมคะ อืม ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าพรานไปก็ไปกับเราเขาพยายามที่พาไปทุกหนทุกแห่งที่เขาที่เขา เมื่อก่อนเขาเดินเขาเดิน นะก็เดินตามเขานี่เหมือนกัน อ่าเขาก็จะเดินเขาบอกเนี่ยเคยมี คิดว่าจะ ใช่แล้วอะ อา ค่ะ อืม
เอาไปดูมันก็ไม่ใช่มันก็ตันมันก็ไม่มีสามารถที่ทะลุลงไปได้ ค่ะ ทีนี้มีการมีการวางแผนกับทีมมีการคุยกันไหมคะว่า แล้วถ้าเกิดว่าที่ผ่านมาเราทำ
มันยังไม่ประสบความสำเร็จหลังจากนี้เราจะไปในทิศทางไหนต่อค่ะพี่บิน

เวลาเรายังมีเราก็พยายามที่จะหากันต่อไป
ภูเขาแล้วก็ในถ้ำแต่ทางออกของผมนั้น

ออกมาเนี่ยผมว่าจะใช้เวลาประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง
ขอให้ดูดมาหรอกให้ลดสักเมตรหนึ่งเนี่ย
ทุกคนโอ้โหจะแฮปปี้มาก
ผมไม่แนะนำให้น้องดำน้ำออกมากับหน่วยซิล
ผมไม่ได้ไม่ได้ดูถูกว่าน้องที่หน่วยคือการไม่ได้
น้องจะไม่ไหวที่จะต้องอยู่ในน้ำประมาณสักเจ็ดแปดชั่วโมง

เออนะฮะแต่ว่าเรื่องของฟ้าฝนเนี่ยสิพี่บินครับ
กลัวเหลือเกินเราก็ต่างภาวนานะไม่ให้ฝนมันตกลงมาเติม

ใช่ครับเมื่อวานก็ตกลงมาฮะเมื่อวานก็ตกหนักเหมือนกันนะฮะ
แต่เมื่อวานนี้ที่เราขึ้นเขาไปโชคดีว่า
ก่อนขึ้นเขาเนี่ยฝนตกไปแล้วประมาณชั่วโมงหนึ่ง
นะครับแล้วลงเขามาเนี่ยก็ไม่เจอฝนเลย
แม้แต่ทั้งฝนจะฟ้าจะร้องตลอดทางที่เราลงมา
แล้วก็ภาวนาอย่าให้ฝนตกลงมาถ้าตกมาผมเสร็จเลย

ลงมาลำบาก ก็ต้องเจอกับดินสไลด์แน่นอนครับ
ผมก็เลยโชคดีแต่วันนี้นะฮะเราประชุมกันแล้วว่า
เดี๋ยวเรามีสัญญาณข่าวดีจากที่หน่วยของเรา

ถ้ามีสัญญาณดีว่าตรงนี้
ปุ๊บผมก็จะนำกำลังไปเสริมอีกทีครับผม
พี่บินครับแนวโน้มในการที่อย่างที่ดรธเนธบอก
บอกว่าถ้าเจอบางส่วนหรืออาจจะสกัดหินได้อะไรอย่างนี้ฮะ
มันมีความหวังตรงนี้บ้างหรือยังครับ
โอ้ยมันก็มีความหวังทุกวันนะครับ
มีทุกอย่างที่ท่านผู้ว่าอะไรบอกว่าเราต้องได้ข่าวดี
วันนี้เราต้องได้ข่าวดีก็มาอย่างนี้ตลอดนะครับ
แต่ยังไงแล้วก็คือต้องมีว่าบอกว่ามีความหวังไว้ก่อนนะครับ
ถึงแม้ว่าทุกวันมันจะล้มเหลวแต่ก็ต้องบอกว่ามีความหวังไว้ก่อน
เพราะว่าทุกคนจะได้สบายใจแต่ผมเองคิดว่าผมเองก็ผมเองก็มีความหวังนะทุกวันที่พยายามที่จะหา
แต่วันนี้ ยังไงผมก็ต้องตั้งเป้าไว้ก่อนแล้วประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ต้องเจอ อืม
ถ้าไม่เจอตั้งก็คือเราเริ่มข้างล่างเริ่มอัดออกซิเจนเข้าไปแล้วครับ
ตอนนี้ปัญหาคือเรื่องออกซิเจนภายในถ้ำนะครับแล้วคราวนี้ปัญหาคือว่า
ตอนนี้ไปตั้งหน่วยบัญชาการในการสั่งงานอยู่ที่โถงสามแล้วโอเค
ตอนนี้เริ่มใกล้เข้ามาแล้วปัญหาก็คือต้องเอาน้ำจากตรงนั้นออกให้ได้นะฮะครับผม
จะกลับมา ถ้าเราหาแล้วถ้ำเนี่ย ยังคิดว่ามีสิทธิ์เราก็จะไม่กลับลงมา ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พยายามทำตรงนั้นให้ให้ได้นานที่สุดจนกว่าประมาณ สักสักสี่ทุ่มห้าทุ่มแล้วก็จะเลิกครับ อืม
แล้วเราก็จะขนเสบียงขึ้นไปข้างบน

ก็จะมีหน่วยหน่วยของผมเนี่ยมีประมาณสองหน่วยเนี่ย
ก็คือหน่วยประมาณสักสิบห้าคนยี่สิบคนก็ไปผัดเอาเอาคนที่ค้างเมื่อคืนนี้ออกมา
แล้ว คนที่เนี่ยก็เข้าไปผัดก็ทำงานกันต่อไปครับ

ได้ค่ะพี่บินถ้าเกิดว่าวันนี้เจอช่องไหนที่มันเป็นความหวัง

ครับ แล้วก็ให้กำลังใจด้วยนะฮะพี่บินแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกท่านครับ ได้ค่ะ
นั่นแหละฮะคนไทยก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกท่านอยู่นะครับ
ก็ฟังจากทีมพี่บินพี่บินเขาก็จะทำงานร่วมกับทั้งเจ้าหน้าที่ของกรมอุทยาน
ทั้งตำรวจต่อชดในการเป็นทีมกู้ภัยที่จะเข้าไปค้นหาทั้งช่องทั้งโพรงทั้งปล่อง
ส่วนตัวพี่บินเองก็ลงไปทั้งในถ้ำแล้วก็ทั้งภาคพื้นบนเขานะฮะ
คือฟังดูแล้วก็ไม่ง่ายแต่ทุกคนก็ยังไม่ท้อ
ยังคงตั้งความหวังว่าช่องปล่องโพงต่างมันจะเป็นข่าวดี
ทะลุลงไปถึงจุดที่ใกล้กับเนินนมสาวมากที่สุดนะคะ